ตอนที่เขาได้สองเดือนเขาจะมองพ่อเขาเป่าแคนนะคะ
ก็มองตามก็เลยเอาแคนเลยจ้ะ

ระหว่างแคนกับพ่อใครเป่าเก่งกว่ากันนะครับ
น้องแคนเป่าแคน
กอดคุณแม่แล้วพูดกับคุณแม่ว่ายังไงบ้าง

แล้ววันนี้แคนจะเอาเงินไปใช้หนี้ให้กับพ่อกับแม่แคนพร้อมจะสู้หรือยังครับ สู้แล้วครับ
ย้อนบุญผลา แต่ นอกพาเฮามาพบพ้อ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้อง

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
ที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับเรามีนัดกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์แน่นอนครับหลังเคารพธงชาติแล้ว สิบแปดนาฬิกาหรือหกโมงเย็นตรงเลยนะครับพบกับเราสองคนได้ในร้องได้ให้ล้านลูก ทุ่งสู้ลูกทุ่ง
ก็ยังคงดุเดือดเข้มข้นนะครับ

ของเด็กนะครับในตอนพิเศษของเรา
ตอนนี้มีชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว

แต่ว่ารายการของเรานะคะก็ใจป่ามากเลยค่ะ
ร้องได้ครบสิบเพลงก็รับไปเลยค่ะ
หนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาทครับ
ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะนะครับ
เพียงแต่ร้องให้ถูกต้องตามเนื้อเพลงเท่านั้นเอง
ไม่มีอะไรที่จะง่ายไปกว่านี้แล้วนะครับ

แต่คนที่มาล่าสุดเนี่ยเขาบอกเด็กมาก
จะลืมตาดูโลกได้นะฮะไม่กี่ปีเอง
คือหมายความว่าก่อนที่เขาจะก้าวเท้าขึ้นบนเวทีของเรา
มือนึงเขาถือไมค์อีกมือนึงยังกำขวดนมอยู่เลย
ปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเป็นยังไง

บอกเลยค่ะว่ากลิ่นนมคละคุ้งมากค่ะ
ถึงปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม

ชมภาพเรื่องราวชีวิตของคนนี้อีกหนึ่งครั้งค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องแคนครับ
ด็กชายธนดรคำจำปาอายุสี่ขวบครับ
มาจากจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ที่บ้านผมมีคนห้าคน
บ้าน เก็บกวาดจ้ะช่วยพ่อแม่เก็บขยะบริเวณบ้านเนี่ยจ้ะเป็นหน้าที่ประจำของเขา เวลา
คือบอกละอันนี้เราไม่มีตังค์ซื้อนะลูกเขาก็ไม่ไม่งอแงคือเลยครับไม่มีหรือพ่อก็จะพูดอย่างนี้ครับผม
นี่ก็มีอาชีพทำไร่อ้อยครับผมที่ตัดสินใจทำไร่อ้อยคือสามปีย้อนหลังไปนะครับมันราคามันดี
ราคาถึงตันหนึ่งพันสี่พันห้าพอเราเริ่มทำนะครับปีแรกเราได้แค่แปดร้อยครับ
มาปีที่สองนะครับได้แค่สี่ร้อยครับผมปีนี้คาดว่าราคาก็จะต่ำอยู่นะครับผมทางโรงงานเขาแจ้งมาก็คงจะขาดทุนหนักอีกเหมือนเดิม
ก็เลยเป็นหนี้จากการทำอ้อยอยู่เนี่ยแสนสอง
ลูกผู้ชายนะครับคำว่าร้องไห้เนี่ยยังไม่ได้ร้องไห้
เราจะทำยังไงดีเนาะถึงจะทำให้ชีวิตดีขึ้นอย่างนี้ครับ
ที่บ้านประกอบอาชีพเย็บผ้าจ้ะรับผ้ามาจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
วังกระป้อม ของอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูจ้ะ

กลุ่มจะให้ผ้าให้วัตถุดิบเป็นได้เป็นจักรอะไรมาครบ
ก็มาตัดตัดแล้วก็เย็บแพ็คพร้อมออกตลาดเลยจ้ะ
ปัญหาก็คือเวลาเราออกตลาดเนี่ยส่วนมากจะขายไม่ได้
การที่ออกไปเราต้องมีงบประมาณในการใช้จ่าย
เติมน้ำมันค่ากินค่าที่นอน
บ่อยครั้งจะที่ไปขายออกตลาดแล้วไม่เคยได้เลย

มาถึงช่วงนี้ก็ขาดทุนอยู่ แปดหมื่น กว่าบาทนะ

ผมสงสารพ่อกับแม่ครับ

จ้ะเขาเกิดมาเขาก็ทำให้แม่กับพ่อนี่มีความสุข
มีกำลังใจค่ะ

แม่วันนี้น้องแคนจะช่วยแม่ทำงานนะแม่เหนื่อย
น้องแคนจะถูบ้านให้แม่ช่วยแม่ครับ
เวลาก็นอนจะนอนอย่างนี้เขาก็มากอด
รักพ่อนะรักแม่นะนะ

รักใหญ่ก็ฟ้าเลยครับ
ถ้าได้เงินแล้วเอาไปให้แม่ใช้หนี้
พ่อกับแม่สู้ๆนะครับ

ทำไมถึงอยากมาร้องเพลงในรายการของเราครับ

ภาระใช้จ่ายมันก็เยอะจ้ะ
เวลาเห็นคุณแม่ร้องไห้แล้วเคนทำยังไง

ตาตาไว้สั่งแซง ยังตาไอแต่เศร้า ไอกากินฮัดเจ้าสู้เศร้าสู้แล้ว ร้องได

เสียงใสของน้องแคนนะครับ

แต่รู้จักกระตันยูอยากช่วยคุณพ่อคุณแม่

อายุไม่เยอะนะคะถือว่าเป็นนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วที่อายุน้อยสุดเลยไหมค
น้อยน่าจะน้อยที่สุดเลยนะครับวันนี้ก็
มาพบกับความสดใสของเขาเลยนะครับ

หนูขอสู้สุดใจแม้วัยเพียงสี่ขวบ

เชิญค่ะ
มามาตรงนี้เลยครับผม

สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทางบ้านนู่น

เดี๋ยวเราขออุปกรณ์เสริมให้ยืนสักนิดนึงนะคะ

ขึ้นได้ แล้ววันนี้
น้องแคนมากับใครครับ มาครับ
บีกับซี

ก็มีคุณพ่อชนะนะครับคุณแม่ลำยอง

ชี้ให้ดูหน่อยสิคนไหนพี่บีอะ

ทำไมไม่แบบบีซีแล้วก็ไปดี

คุณพ่อคุณพ่อไปได้วิชาการเป่าแคนมาจากไหนอะคะ

ชอบขึ้นเวทีกับเพื่อนเขาแล้วก็เล่นลีลาแค่นั้นครับผม

เป็นเลยแต่ว่าเป่าภาษาผมนี่แหละครับ
พอเขาอายุได้ ปีห้าเดือนมั้งฮะ
ก็ลองซื้อมาให้เขาดูแคนเล็กเขาก็ลองเอาอยู่อย่างนั้นแหละครับเขาชอบ
น้องแคนเป่าแคนได้ไหม
เออ ได้เหรอ ใช่ครับ ลองทำท่าเป่าแคนให้ดูสิ
อะเป่าให้ดูหน่อย นี่ฮะ
นี่คือแคน ใช่ไหมครับ ของ แคน
แคนแคนของน้องแคน

พร้อมแล้วเชิญครับ อ่าเป่าเลย
เป็นเพลงด้วยเนี่ย เออ
เก่งนะผมยังเป่าไม่เป็นเลยนะเนี่ย

จังหวะมันพาไปจังหวะมันพาไป

น้องแคนทำไมเป่าแคนเก่งจังเลยเป่าแคนได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ

ทำไมถึงชอบเป่าแคนนะครับชอบเหรอเป่าแล้วมีความสุขไหม

เหรอตอนนี้ระหว่างแคนกับพ่อใครเป่าเก่งกว่ากันนะครับ
น้องแคนเป่าแคน

เก่งนะคุณพ่อไหนบอกว่าเป่าไม่เป็นเพลงไงฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นเพลงไหมเนี่ยเป็นเนอะ

โอ้โหนอกจากจะร้องเพลงแล้วยังเล่นเครื่องดนตรีอีสาน

น้องแคนคะ พี่บีกับพี่ซีเขาเป็นแฝดกันอะ

สมมุติเขานั่งสลับกันอย่างนี้จำได้ไหมเขาเขาหน้าเหมือนกันมากเลยนะ
เขาไม่เหมือนกันยังไงพี่บีพี่บีจะจะต่างกับพี่ซียังไงครับ

ตัวใหญ่กว่าพี่ซีหน่อยหนึ่งเนอะ

พี่บีคะน้องแคนนี่เขานิสัยเป็นยังไง?

ดื้อเป็นบางครั้งเวลาอยู่ที่บ้านทำอะไรกันบ้างลูก

ตาชกมวยเล่นยังไงอะมันคืออะไรอะลูก

แล้วใครเป็นคนปั้มใครพี่บีกับพี่ซีปั้มกันหรือว่าพี่บีปั้มแคร์
น้องแคนปั้มพี่บี
แคนปั้มพี่บีเหรอจริงเหรอแคนเล่นมวยปั้มกับพี่บีแล้วใครชนะอะ
พี่บีเขาเอ๊ดูแล้วเขาตัวเล็กกว่าแคนอีกเนอะ

ใช่ครับด้วยนะแล้วเคยเล่นมวยปั้มกับพี่ซีไหม

แล้วระหว่างพี่ซีกับแคนใครชนะ

แคนก็ชนะอีกเหรอ อู้ทำไมเก่งจังเลยอะ
พี่ซีรักน้องไหม

บางทีก็เอาของเล่นเขาไปซ่อนครับ
แล้วเวลาเอาของเล่นเข้าไปซ่อนอะปฏิกิริยาเขาเป็นยังไงอะครับเขา
เขาหาไหมเขางอแงไหมหรือเขารู้ไหมว่าเราเป็นคนแกล้ง

แล้วเวลาเขารู้ว่าเราเป็นคนแกล้งเขาจัดการกับเรายังไงครับพี่ซี

เห็นแล้วเห็นบอกว่าพี่ซีนี่ชอบมักม่วน

มักม่วนคืออะไรครับมักม่วนเนี่ยเต้น

งั้นน่ะเต้นกับแคนได้ไหมพี่ซี

แล้วเดี๋ยวให้พี่ซีมักม่วนเนี่ยเขาเต้นด้วยโอเคไหม ถ้าพร้อมแล้วเชิญพี่ซีบนเวทีเลยครับ โอเคครับ ธนากร เธอมักม่วนคนเดียวหรือว่าพี่บีเขาก็มักม่วนด้วย เขาไม่มักม่วนเหรอ เขามักอะไรลูกระหว่างมักม่วนกับมักเปิบเขามักอะไรมากไม่ครับ ครับ
กว่ากัน มักเปิดนะโอเค อ่าเดี๋ยวให้น้องแคนเป่าแคนให้ มักเปิบครับ ไม่น่านะตัวใหญ่ มือนี่หมูเห่าเราก็ขอ
นำเสนอนะครับการเป่าแคนโดยน้องแคนแล้วก็การมักม่วนโดยน้องสี่นะครับเชิญรับชมรับฟังได้ครับเชิญครับ

จะไปกันเยอะสักนิดนึง

ควรมีหมู่ไปกับเราอย่างน้อยสักยี่สิบคน

เอาละครับตอนนี้ร้องไปแล้วถูกต้องนะครับ

วันนี้จะมาเริ่มต้นที่เพลงที่สาม

ถ้าเกิดน้องแพนร้องเพลงที่เปิดต่อจากนี้ได้

จะเอาเงินไปใช้หนี้ให้คุณพ่อคุณแม่เหรอ?

ทำไมแคนถึงอยากเอาเงินไปใช้หนี้ให้พ่อกับแม่ล่ะคะ

เวลาน้องแคนเห็นคุณแม่ร้องไห้แล้วน้องแคนรู้สึกยังไง

กอดคุณแม่เหรออยากปลอบใจคุณแม่
กอดคุณแม่แล้วพูดกับคุณแม่ว่ายังไงบ้าง

แล้ววันนี้แคนจะเอาเงินไปใช้หนี้ให้กับพ่อกับแม่

ตะโกนดังให้ฟังหน่อยว่าพร้อมแล้ว

เพลงนี้เพลงที่สามแล้วนะฟังนะว่ามันเป็นเพลงอะไรนะครับ
อินโทรเพลงที่สามครับมูลค่าสี่หมื่นบาท

มันซื่อว่าเพลงไอ้หยังลูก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

น้องแคนชอบไอ้ไม้บ่มักไอ้ไม้บ่

เอาละครับรู้จักเพลงนี้นะครับ
แล้วก็เป็นเพลงลูกทุ่งอีสานนะครับ
ก็คงจะไม่ยากสำหรับน้องแคนเท่าไหร่นะครับ

สำหรับเพลงเป้าหมายนะครับเพลงนี้สี่หมื่นบาท
น้องแคนครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ครับ

ครับ มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายตอนนี้เลือกไปแล้วหนึ่งแผ่นป้าย
ใช้ได้อีกสองแผ่นป้ายจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

อยากจะทำอะไรไหมก่อนร้องอยากไปหาคุณพ่อคุณแม่ไหม

หอมแก้มคุณแม่ไหม
คุณแม่อวยพรหน่อยครับ

หาพี่บีพี่ซีไหมหาพี่บีพี่ซีไหม
โอเคไม่เป็นไรกลับมาแล้วใช่ไหม

คุณแม่บอกอะไรกับน้องแคนบ้างครับ

งั้นเราพร้อมจะร้องเก่งหรือยังครับ

ที่สามครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามเพลง

กันบ่ต้องว่าจักบาท

ใส่ ให้เฮาเว้าจาให้ถึกสตาถึกใจ
จะตกหลุมความหักแล้วขึ้นบ่ได้อึดใจอยู่เด้นอ
ว่าโอละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่
ทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตาย ได้สำนี ก็พอ บ่น่าเชื่อ
ตายขาดเจ้าก็บ่ได้สันดอกว่าเบิ่งแย่งกัน
เห็นว่าพี่บีกับพี่ซี
เนี่ยไม่ใช่ลูกแท้ของคุณพ่อ แต่ก็เลี้ยงมาด้วยความรักความ ครับ
ดู ถ้าอะไรทำได้ก็จะช่วย เหมือนลูกเราเลยครับ
ที่บ้านทำ รับทำอาชีพเสริมอะไรบ้างครับพี่บีพี่ซี ครับ
เก็บขี้ไก่เก็บไข่บ้าง เก็บขี้ไก่เก็บไข่

และเพลงนี้คือเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
น้องแคนร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต